กระบี่นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงดึกคืนวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมา
คือมีเหตุการณ์ที่คนถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในบ้านสามศพ
สามีภรรยาและลูกติดของสามี
แล้วในเหตุการณ์มีหลานชายอายุสิบขวบ
คนนี้รอดชีวิตเพราะว่าไปกินข้าวอยู่ในครัวหลังบ้าน
คนที่เสียชีวิตสามศพคืออยู่ที่ห้องโถงกลางบ้านดูทีวีกันอยู่
แล้วคนที่ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคือตัวสามีนี่แหละค่ะครับ
ก่อเหตุยิงสองคนแล้วก็ยิงตัวตายตาม
คาดว่ามีอาการป่วยทางจิตทางประสาทนะคะ
วันนี้เราก็เลยส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้
ที่วัดโพเรียงตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
เป็นสถานที่จัดงานศพนะคะของนายจรูนดวงขวัญอายุห้าสิบห้าปี
คนนี้ก็คือตัวสามีที่เป็นคนก่อเหตุ
และลูกชายวัยสิบสองปีก็เป็นลูกติดของนายจรูนนะคะ
นางสาวจันทิมาดวงขวัญอายุสามสิบแปดปี
ลูกสาวคนโตของนายจรูนบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
มีคนอยู่ในบ้านห้าคนก็คือนายจรูน
นางสาวเรนูภรรยาอายุสี่สิบแปดปีแต่ว่าเป็นภรรยาใหม่นะคะ
ลูกชายคนเล็กของนายจรูนอายุสิบสองปี
ก็คือคนที่เสียชีวิตไปด้วยเนี่ยเสียชีวิตกันสามศพ
แล้วก็มีลูกชายของเธอค่ะที่บอกว่าเป็นหลานชายอายุสิบขวบเนี่ยค่ะ
อยู่ด้วยแล้วก็มีลูกชายของน้องชายอายุแปดขวบอยู่ด้วยนะคะ
นี่ค่ะจริงแล้วอยู่กันห้าคนแบบนี้นะคะ
คือหลังจากนายจรูนยิงภรรยาเสียชีวิต
ก็บอกเด็กให้ไปเก็บจานข้าวในครัวแล้วบอกให้ไปเข้านอน
ลูกชายของนายจรูนก็พาน้องวิ่งเข้าห้องนอนกำลังจะล็อกประตูห้อง
แต่นายจรูนเดินเข้ามาค่ะแล้วพูดว่าไม่ต้องล็อกประตูแล้ว
คว้าแขนลูกชายแล้วยิงลูกชายแท้ของตัวเองอะค่ะ
เสียชีวิตนะคะลูกชายอายุสิบสองครับหลังจากนั้นเนี่ยก่อนจะยิงตัวตาย
ตัวลูกชายของนางสาวจันทิมาที่เป็นหลานของคนก่อเหตุนะคะ
ตกใจได้ยินเสียงมีการวีดีโอคอหาเพื่อขอความช่วยเหลือด้วยนะคะ
คอนะแต่มองอะไรไม่เห็นเลยแล้วเขาพูดว่ามาม่าช่วยน้องคุณด้วยช่วยด้วยเลือดเต็มเลือดเต็มบ้านหมดแล้วพูดแค่นั้นแหละ แล้วหลังนั้น ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ตอนนั้นนะคะแต่หนูไม่รู้ลูกอยู่ไหนแต่ตาหนูอะเห็นในความรู้สึกเห็นว่ามีลูกหนูกับ น้องตัวเล็กอะ คือเหมือนเนี่ยอยู่

เหมือนเขาเดินออกมาแล้วคือเขายังถืออยู่
แล้วทีเหมือนว่าเขาไปเรียกนางไงที่ข้างบ้าน
แล้วหลังจากนั้นสายก็คือตัดไปเลย

ส่วนศพของนางสาวเรนู
ที่วัดถ้ำโกบตำบลหน้าเขา
ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตเพราะก่อนหน้านี้เห็นว่าทั้งคู่เขารักกันดีค่ะ
รู้แค่ว่าตัวสามีที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยกินยาคลายเครียดเป็นประจำ
พอเกิดเรื่องแบบนี้ญาติก็เลยรู้ว่าก็น่าจะเป็นเรื่องของอาการป่วยทางจิตทางประสาท
กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาก็มีการไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
ในช่วงจังหวะที่เกิดเหตุแล้วก็ขับรถกลับไปประจำศูนย์
แล้วก็ล้างทำความสะอาดรถ ปิดประตูรถเรียบร้อย
แต่คุณผู้ชมคะทางกู้ภัยเองบอกว่าก็ทำงานกู้ภัยมา
รับคนเจ็บคนเสียชีวิตเนี่ยก็บ่อยเจอเรื่องแปลกก็เยอะ
ครั้งนี้ก็เจอเรื่องแปลกเหมือนกันเขาเจอกับเรื่องอะไรเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
อยู่แล้วของอะไรผมจัดเรียบร้อยหมดแล้วเพราะว่าผมล้างคราบเลือดคราบอะไรออกแล้วก็ กลับมานั่งกันตรงนี้ก็นั่งกันอยู่สามคนตรงนี้จะมีสามคนตรงนั้นสองคน ก็นั่งคุยกันกับน้องแล้วก็เปิดเพลงกัน พอนั่งนั่งนั่งสักพักพอได้ยินเสียงอะประมาณตีสามเลยผมดูนาฬิกาตีสาม มาดังปั้งปุ๊บผมก็นั่ง ตกใจแล้วก็หันไปมองแต่ว่าไม่ทักเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เราไม่อยากไปทักกันออกมาเมื่อเช้าก็เลยถามกันว่า
เมื่อคืนได้ยินไหมน้องว่าได้ยินพอได้ยินก็เลย นะ
ทีมข่าวของเรานะคะก็ที่ไปทำข่าวที่จุดเกิดเหตุเนี่ย

คือเขาก็ไปทำข่าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กลับมากำลังจะนอนช่วงตีสามมีเสียงคล้ายกับคนมาเคาะโต๊ะในบ้าน
ครั้งค่ะนักข่าวของเรายืนยันว่าอยู่คนเดียวไม่ได้มีคน
นี่นะคะแต่คนที่รู้เรื่องนี้ก็มองไปอีกมุมนึง
ลักษณะที่ว่าผู้เสียชีวิตอาจจะมาให้โชคให้ลาบหรือเปล่า